เล่าประวัติเล็กน้อยของเขื่อนกระทูล

ประวัติของสถานที่อันนี้จริงต้องบอกว่ามันมีมายาวนานมากนะคะ
แล้วก็เคยเกิดเหตุโครนถล่มเสียหาย

ที่นี่เลยแล้วปัจจุบันมันกลายเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่สวยงามของชาวนครศรีอะค่ะ
สำหรับเขื่อนกระทูลเนี่ยน้ำจะลดช่วงเดือนกันยายน
ปีคุณสามารถที่จะมองเห็นหมู่บ้านเดิมนะคะ
ที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านระแวก
ใกล้เคียงเมื่อกว่าสามสิบปีก่อนเนี่ยข้างล่างตรงนั้นน่ะได้
ซึ่งภัยพิบัติครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิต

ศพก็ถูกฝังกลืนไปกับหมู่บ้านเดิม

ทำให้เป็นที่น่าสะเทือนใจกับเหตุการณ์ เมื่อก่อนที่เขาเคยเอามาทำหนัง

ตรงนี้เป็นอะไรอย่างนี้ก็ เย็นอยู่เหมือนกัน ข่าวใส่ไข่ สด